เรื่องของข้าวเหนียวมะม่วงหน่อยคุณนัทพงศ์
โอ้โหเรานี่ก็วันก่อนก็เพิ่งรายงานไป
มะม่วงมะม่วงราคาตกต่ำ
พลิกอย่างนี้เลยค่ะขายดีมาก
ครั้งนี้นะคะขายดีจนสินค้าไม่พอ
มีคนไปขโมยมะม่วงคนอื่นเพื่อที่จะเอาไปขายทำราคาค่ะ

รังเหมือนกับแบบเวลาไปส่งสินค้าเป็นส่งผลไม้เลยอะ

มันเป็นสวนคนอื่นนะสิคะคุณผู้ชม

นายสมนึกสมเนธนะคะอายุห้าสิบห้าปี
ปีนหลังคาบ้านที่ถนนอู่ทอง
ใกล้กับร้านมองดูเรือค่ะที่พระนครศรีอยุธยา
เก็บมะม่วงบ้านคนอื่นเขา
แล้วก็เอากระใส่กระสอบปุ๋ยใส่รัง
จะเอาไปขายค่ะครับนี่คือเหตุการณ์เมื่อคืนสิบเก้าเมษายนที่ผ่านมาค่ะ

ได้ยินเสียงเหมือนมีใครมาเหยียบสังกษีหลังคา
เด็กก็ตกใจหวาดกลัวโทรแจ้งตำรวจ
ตำรวจมาพอดีเลยค่ะเป็นขโมยจริง
นายสมนึกพร้อมกับของกลางมะม่วงใส่กระสอบปุ๋ยและรัง
วางอยู่บนรถมอเตอร์ไซค์สีแดงนะคะกำลังจะเอาไป
ก็ต้องไปกับตำรวจก่อนเนี่ยค่ะ
โอ้โหหลักฐานของเก็บไปเยอะเลยนะเนี่ย

ที่ต้องตระเวนขโมยมะม่วงชาวบ้านไปขายต่อ

กระแสมะม่วงมันแรงมะม่วงขายดี
ที่ผ่านมาเนี่ยเก็บบ่อยแต่ไม่เคยโอ้โห
ที่ผ่านมาเก็บบ่อยแต่ไม่เคยถูกจับได้
แต่รอบนี้สงสัยจะเก็บเยอะนะคะมันก็เลยพิรุษออกเนี่ยค่ะ
เจ้าของบ้านคุณอาทิตย์ค่ะบอกว่าไม่ได้ห่วงเลยนะ
ถ้าจะกินเนี่ยก็ขอกันได้ให้อยู่
แต่ขโมยไปขายแบบนี้ไม่เอาอะไม่เล่นด้วยนะคะ
แล้วแถมยังมาตอนกลางคืนอีก
กลัวว่าเดี๋ยวจะเข้าไปบ้านเด็กก็มีอยู่ในบ้านนะคะ

จะได้ไม่ไปทำแบบนี้กับใครอีกค่ะ
เสียงแล้วเวลาเขาย่ำใบไม้อะไรพวกนี้ครับมันจะดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บครับ ก็ได้
มะม่วงไปเยอะป่ะ สามกระสอบได้ไหมนี่เขาเล่นปีนหลังคาเราเลยไง เราก็ไม่ยอมครับ

เอามอเตอร์ไซค์มาแต่เอามะม่วงไปสามกระสอบ
กะเอาของเขาไปหมดต้นเลยหรือยังไงนะคะเนี่ย
ลักทรัพย์เนี่ยไม่ว่าจะมูลค่าเท่าไหร่นะคะ

คือตำรวจบอกว่าอัตราโทษสูงสุดคือจำคุกสิบปีกับอีกหกเดือนเลยนะคะ
นี่ค่ะก็เอากฎหมายมาให้ดูนะคะ
ขโมยอะไรก็แล้วแต่ก็โทษแบบนี้แหละค่ะเล็กน้อย
แต่นี่มะม่วงนี่สามกระสอบ ไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ
เอาไปหมดสวนหมดต้นเลยมั้งเนี่ย